คุณผู้ชมมีหนึ่งเหตุสลดที่อยากจะมาเตือนกันเหมือนกันนะคะ
เรื่องเด็กกับน้ำมาอีกแล้วแต่คราวนี้สลดตรงที่ว่า
มีลูกสาววัยห้าขวบพลัดตกลงไปที่บ่อเลี้ยงปลาหลังบ้าน
แม่รู้เข้าก็รีบกระโดดลงไปช่วยสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยค่ะนี่ชุดประดาน้ำสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลย
กู้ภัยสว่างคีรีธรรมช่วยกันงมร่างเด็กหญิงวัยห้าขวบขึ้นจากเบาะเลี้ยงปลา

พอเจอร่างนำขึ้นมาได้ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อจะช่วยชีวิตนะคะ
แต่ไม่เป็นผลนะคะน้องเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ที่เบาะเลี้ยงปลาหลังบ้านพักของนางอโนไทยบางกิโลวัย สี่สิบสี่ ปี
นี่คือคุณแม่ที่ก็เสียชีวิตไปด้วยกันนะคะ
หลังบ้านเนี่ยมีบ่อเลี้ยงปลาขนาดความกว้างสิบเมตรลึกเจ็ดเมตรอะค่ะ
ทีนี้เด็กคือเป็นพี่น้องกันคนโตเจ็ดขวบคนกลางคือคนที่เสียชีวิตห้าขวบคนเล็กสี่ขวบ
คนพี่น้องชวนกันไปให้อาหารปลาที่บ่อน้ำหลังบ้าน
แล้วปรากฏว่าน้องคนกลางวัยห้าขวบเนี่ยค่ะลื่น ลื่นแล้วก็ตกลงไปในบ่อต่อหน้าต่อตาพี่กับน้องคนเล็กเลยค่ะ
เห็นแบบนั้นรีบวิ่งไปหาแม่เลยวิ่งไปหาแม่ในบ้านบอกแม่แม่พี่ตกน้ำ
แม่ก็วิ่งตามออกมากระโดดน้ำลงไปช่วยลูกเลยนะคะ
กลายเป็นว่าคราวนี้ แม่แล้วก็ลูกจมหายไปต่อหน้าต่อตาลูกอีกสองคนที่ยืนอยู่บนฝั่งอะค่ะ
กู้ภัยงมหาร่างของน้องอยู่ยี่สิบนาทีนะคะถึงจะงมร่างทั้งแม่ทั้งลูกขึ้นมาได้
พยายามปั๊มหัวใจทั้งคู่แล้วแต่สุดท้ายไม่ฟื้นค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรแจ้งตำรวจมาช่วยแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจริงๆนะคะ
โอ้โห น่าเศร้านะฮะ

กันดี เจ็ดเมตรค่ะ แต่บ่อนี้มันลึกมากนะเจ็ดเมตร ท่านผู้ชมครับดู